ลงใต้ไปภูเก็ตกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะไม่ได้ไปเที่ยวนะไปส่องความหวานคู่นี้กันหน่อยสำหรับพี่ตูนแล้วก็พี่ก้อยนั่นเองนะคะ
แม้ทะเลยังเป็นสีชมพูเลยคุณผู้ชมดูรูปสิคะหวานหยดย้อยหยาดเยิ้มกันขนาดไหนคู่นี้เนี่ย
ปกติจะเห็นแต่คู่นี้เขาวิ่งกันไปใช่ไหมไปเที่ยวทะเลภูเก็ตด้วยกันครั้งแรกไม่ได้วิ่งไปนะคุณผู้ชมขับรถไปค่ะขับไปด้วยตัวเองเลยไปกับคุณก้อยนี่แหละค่ะ
ใช้เวลาร่วมๆสิบเอ็ดชั่วโมงเนี่ยซึ่งคุณก้อยเองก็ได้โพสต์ภาพคู่กันกับพี่ตูนนั่งอยู่บนเรือยอชต์แล้วก็เขียนแคปชั่นด้วยว่า
ของพี่ตูนแล้วก็พี่ก้อยนะคะถึงจะหวานไม่บ่อยแต่ก็หวานไม่น้อยหน้าใครนะ คะ อืมคู่นี้น่ารักดีนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเป็นไอดอลของใครหลายๆคนในหลากหลายกิจกรรมแล้วก็ในหลากหลายเรื่องราวในชีวิตของคู่นี้นะคะ อุ๊ ย ใช่แล้วค่ะก็ถือว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของ น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ ใช่ค่ะ